เหตุการณ์นี้ที่นครปฐมนะคะมีกล้องติดหน้ารถของรถที่เขาบรรทุก
เครื่องดื่มแอลกอฮอลกำลังจะไปส่งให้กับลูกค้า ครับ
เขาก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
มีรถกระบะคันหนึ่งคือพยายามจะแซงมานี่นะคะอืม
พอแซงมาอยู่ข้างหน้าได้เนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวรอดูนะคะพอแซงมาอยู่ข้างหน้าได้ไม่รู้ทำไม
กลายเป็นว่าขับช้าเหมือนตั้งใจให้รถข้างหลังชนอะ
อ๋อเลยฮะ ค่ะนี่ค่ะปาดมาได้แล้ว อืม
แล้วก็ชะลอครับเหมือนตั้งใจจะให้รถที่เขาบรรทุกเครื่องดื่มแอลกอฮอลขับตามมาเนี่ยนะ
ชนท้าย ครับเท่านั้นไม่พอนะคะคนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ย
คว่างขวดเบียร์ใส่กระจกหน้ารถด้วยนะคะของรถคันที่ตามหลังมา
แล้วเป็นขวดเบียร์ที่ยังมีเบียร์อยู่นะคะ ไม่ใช่ขวดเปล่าด้วยนะคะครับ
นี่ค่ะ ชะลอแล้วเห็นไหมคะ ชะลอช้าเนี่ยอย่างเงี้ย
คำถามคือทำไปเพื่ออะไร ทำแบบนี้ทำไม นี่ค่ะ เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไปปาดนุ่งปาดหน้าอะไรกันมาก่อนเนี่ย
เบรกกระทันหันแบบนี้ ใช่รถบรรทุกอะค่ะ แล้วเขารถใหญ่
ถ้าเขาจะเบรกกระทันหันเขาก็ลำบากนะ รถบรรทุกเขาก็พยายามประคองนะคะ
จนสุดท้ายเขาก็ไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นี่ในจังหวะนี้ค่ะ
ที่คว่างขวดเบียร์มานี่คำถามคือทำแบบนี้ทำไม นี่นะคะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนขับรถบรรทุกนะคะนี่จังหวะคว่างขวดเบียร์แบบเต็มเต็มเลยนะคะ
คนขับรถบรรทุกชื่อว่านายบัณฑิตชายวิทยานันต์อายุสามสิบเก้า
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมค่ะนายบัณฑิตบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
เขาก็ขับรถบรรทุกสิบล้อยี่ห้ออีซูซุบรรทุกสุรามาเต็มคันเลย
แปดร้อยสี่สิบโหลอะค่ะ มูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ
ครับขับออกมาจากโรงงานที่อำเภอสามพราน
ส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอเมืองนครปฐมครับ
พอกลับไปถึงตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีก็เจอรถกระบะคันนี้ค่ะ
มิซูบิชิสีเทาดำอยู่ดีดีก็ปาดไปปาดมา
พยายามจะหยุดกระทันหันเพื่อให้รถของนายบัณฑิตชนท้ายเหมือนกับแกล้งอะค่ะ
ครับเขาก็พยายามจะควบคุมรถเขานะรถบรรทุกอะนะคะ
ก็ไม่อยากจะแบบให้เกิดอุบัติเหตุอะไรแต่รถกระบะคันนี้ยังไม่ยอม
เหมือนก็พยายามจะปาดไปปาดมาสายไปสายมา
จนถึงตำบลพระประโทนอำเภอเมืองนครปฐมเป็นสะพานทางแยกเข้าเมืองนครปฐมอะค่ะ
กระบะคันนี้คว่างขวดเบียร์ที่ยังมีเบียร์อยู่นะคะ
ครับใส่กระจกหน้ารถบรรทุกขวดเนี่ยแตกระจายเลย
โชคดีกระจกรถของรถบรรทุกไม่แตกแต่มีรอยนะคะ
ถ้ากระจกแตกเนี่ยโอ้โหคนขับเขาก็ได้รับอันตรายนะครับ
แล้วถ้าเกิดโอ้โหสุดท้ายควบคุมรถไม่ได้
สินค้าเขาเป็นล้านอะอยู่ในรถบรรทุกอะ
ผมขับมาชิดซ้ายมาเรื่อยแล้วเขาจะออกจากซอย
ทีนี้เขาก็ผมบีบแกแล้วเขาก็ยังออกมา
ผมก็ยกออกให้เขาเพราะว่าหลังรถอะ
มีสินค้าราคาหลายหลายตังค์ ผมก็เลยโยกให้เขา
ทั้งที่รถฝ่าผมก็มีรถมานะ ผมก็พยายามค่อยเบนออกให้เขา
แล้วผมก็เข้าที่เหมือนเดิม แล้วสักพักเขาก็ขับรถมาปาดหน้าผม
ตามคลิปอะครับพอไปถึงวัดธรรมศาลา
เขาก็ชี้ให้ผมลงซ้ายผมไม่ลงเพราะสินค้าผมมีราคา
แล้วเขามาสองคน ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหวังอะไร
คนขับรถบรรทุกคนนี้ก็เลยบอกว่าหลังเกิดเหตุก็โทรศัพท์ไปแจ้งหัวหน้างานนะคะ
แล้วก็นำสินค้าไปส่งลูกค้าอะไรให้เสร็จสับก่อน
หลังจากนั้นไปแจ้งความค่ะแล้วก็เอาภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละ
มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เบื้องต้นก็คาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นเพราะความเมาหรือเปล่า
สำหรับรถกระบะที่ก่อเหตุนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือผิดอยู่แล้วอะ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในรถขณะขับรถเพราะว่าจังหวะที่คว่างก็คือทางฝั่งคนขับด้วย
ไม่ได้ฝั่งคนนั่งด้วย ก็ไม่รู้ว่าไปเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าดูจากคลิปนี้เนี่ยตอนต้นคลิปจะเหมือนกับกระบะคันนี้
พยายามจะออกจากทางจากซอย อยู่ซ้ายมือ
อาจจะโมโหที่ว่าบรรทุกไม่ยอมชะลอให้ออกหรือเปล่าอะไรพวกนี้
แล้วก็มงเมาด้วยเลยไล่ตามไปหาเรื่องเขา นะคะ